คุณผู้ชมพาเข้าซอยไปกินข้าวซอย
เขาบอกว่าร้านนี้คือต้นตำรับชื่อมันคล้องกัน
เพราะว่าจะมาที่ร้านต้องเข้าซอยไปก่อน
แต่ทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่สืบทอดกันมายาวนาน
นั่นก็คือเรื่องของเครื่องแกง
และการตุ๋นเครื่องต่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นหมู
เขาตุ๋นทั้งหมดไม่ใช่แค่เอามาลวก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสอนเทคนิคการกินข้าวซอยด้วย
ขณะคนเหนืออย่างผมกินข้าวซอยยังกินผิดเลยผมเพิ่งรู้

มีเทคนิคกินกับเครื่องเคียงเนี่ยนะฮะ
คือนี่ฮะคือข้าวซอยต้นตำรับที่เขายืนยันเลยเขาต้นตำรับแท้
นะครับข้าวซอยแม่มณีนะครับเขาบอกว่าเข้าซอยมาหน่อยเพราะว่าที่ร้านเนี่ยต้องเข้าซอยมาแล้วก็มากินข้าวซอยของแท้แม่มณีตรงนี้นะครับแล้วก็ยังใช้เตาถ่านในการต้มน้ำซุปแล้วก็ตุ๋นหมูกับเนื้อวัวอยู่เพราะว่า
สำหรับนี่เขาบอกว่า เส้นข้าวซอยนะทำจากแป้งสาลีนะครับเป็นเส้นหนาๆรสชาติเนี่ยนี้รสชาติดีแล้วก็มันเหนียวหนึบนิดนึงนะครับใส่วัตถุดิบที่มีให้เลือกทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อแล้วก็ลูกชิ้น

แต่ทีนี้ครับไอ้หมูไอ้ไก่ไอ้เนื้อเนี่ยจะใช้วิธีการตุ๋น
ไม่ใช่แค่ลวกตุ๋นให้มันเข้าเนื้อเลยคุณ
ตุ๋นกับพริกข้าวซอยนานกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง
อันนี้เป็นเทคนิคนะเขาบอกว่าเพราะบางที่เดี๋ยวนี้
ทำแบบลวกจริงนะคุณ
คือลวกจริงนะฮะแต่นี่เขาตุ๋นเลยเขาแกงเข้าไปเลยนะครับ
น้ำพริกมันซึมเข้าเนื้อทำให้เปื่อยแล้วก็นุ่มละลายในปากเลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีวัตถุดิบอื่นให้เลือกอีกหลายอย่างนะฮะ
ที่ทางเจ้าของร้านเขาคิดค้นเพิ่มเติม
ว่าจะใส่ซี่โครงลงไปก็ได้ใส่ไส้ก็ได้
กระเพาะหมูใส่หูหมูใส่น่องไก่ลูกชิ้นเนื้อปลาก็ใส่ได้นะครับ
ปกติเราเห็นแต่ข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อนะ นะครับใช่ค่ะ
วิธีการกินข้าวซอยตามแบบฉบับของคนเหนือแต๊ะนะเจ้านะฮะ
เขาบอกว่าจะไม่ใส่เครื่องเคียงทั้งผักกาดดองและหอมแดงไทยเข้าไปในข้าวซอยคุณ
บางทีบนโต๊ะถ้าคุณไปกินข้าวซอยคุณจะเห็นเขาเสิร์ฟหอมแดง
บางคนใส่ผักกัดดองเข้าไปในข้าวซอยเลยลงไปในชาม
ผมคนเหนือแท้ผมก็ใส่เข้าไป หอมผมก็ใส่เข้าไปเออ
แต่เขาบอกวิธีการกินเทคนิคการกินคือกินข้าวซอยไปเรื่อย
แล้วถ้ารู้สึกเลี่ยนเมื่อไหร่ ค่อยคีบไข้อะไรนะ
ค่อยคีบพวกผักกัดดองหอมแดงทาน
เอามาทานเป็นเครื่องเคียงตัดลิ้นตัดรสสักนิดหนึ่ง

วิธีการกินแบบนี้ไม่ใช่ใส่เข้าไปในชาม
โอเคโอเค เออแล้วก็สูตรเด็ดของร้านนะฮะก็อยู่ที่น้ำพริกข้าวซอย
ของแม่กาบมณีพลกุลซึ่งเป็นเจ้าของตำรับเลยนะฮะ
เขาบอกว่าคุณแม่คิดค้นสูตรขึ้นมาผสมคลุกเคล้าแล้วก็โขกเอง
ได้รสชาติที่เข้มข้นจัดจ้านไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ
ส่วนเมนูข้าวซอยเนื้อจะมีซอยหวานให้ลูกค้าเนี่ยเหยาะนะฮะ ลงเหยาะลงไปในข้าวซอยนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดก็โรยหน้าด้วยหมี่กรอบนะครับก็เนี่ยเป็นเมนูที่เรียกว่าต้องกินเข้าไป
คือบางทีคนกินในกรุงเทพนะคุณจะไม่รู้ว่าบางทีอาจจะต้องเหยาะซีอิ๊วหวานเข้าไป
เอออย่างพวกคุณกินก็ใส่แค่เครื่องปรุงใช่ไหมหรือไม่ก็ใส่เขาเรียกน้ำพริกเผาเข้าไปนะฮะ
แต่ว่าถ้าคนเหนือกินเขาจะใส่ไอ้นี่ด้วยซีอิ๊วหวานเพิ่มความหวานไม่ต้องใส่น้ำตาล
แล้วก็มันจะเข้มข้นไงคุณนะ นางแน่งน้อยฉัดทองอายุหกสิบสองปี
ลูกสาวของผู้สืบท่อตำนานความอร่อยของข้าวซอยแม่มณีเนี่ยก็เปิดเผยเลยนะ
วิธีการทำน้ำพริกสูตรเด็ดมีเครื่องแกงครบนะฮะครบอย่างไร
คือเขาบอกว่าใส่ทั้งพริกแห้งหอมแดงกระเทียมขาตะไคร้และผงกะหรี่เป็นส่วนผสม
แล้วใช้เตาถ่านเนี่ยทำให้พริกแกงมีกลิ่นหอมกว่าเตาแก๊สทั่วไปนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งข่านี่คือเคล็ดลับเลยนะ เขาบอกว่าถ้ากินข้าวซอยอ๋อเหรอคะ
บางทีอาจจะเสาะท้องหรือกินอาหารต่างมันเสาะท้อง
เครื่องแกงบางที่จะไม่ใส่ขาแล้วนะครับ
ก็เป็นตำนานความอร่อยมา สามสิบเจ็ด ปีแล้ว
แม้จะเป็นร้านเล็กแต่ก็ขึ้นชื่อด้วยความอร่อยติดอันดับต้นของเชียงใหม่เลยนะ
ในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะใครอยากไปนี่เข้าซอยแม่มณีเนี่ย
อยู่ในซอยนะฮะเข้าซอยไปที่ซอยยี่สิบสี่ถนนโชตนาฝั่งขาเข้าเมือง
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ชามละ สี่สิบ บาทนะครับไปจนถึง แปดสิบ บาทนะครับ
แล้วก็ถ้าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปก็อาจจะเพิ่มราคาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับปิดทุกวันพระเท่านั้นเองนะครับ
ไปดูเมนูก่อนก็ได้ทางเพจ Facebook ข้าวซอยแม่มณีหรือว่าโทรสอบถามเส้นทางก็ได้นะฮะ ศูนย์ ห้า สาม

จะได้จำไว้ทานข้าวซอยก่อนแล้วก็ค่อยคีบพวกแบบผักกัดดองทาน

บอกว่ารสชาติของน้ำแกงมันอาจจะเสียไป